ปทุมธานีไม่ใช่หมาหมู่แต่เป็นหมาตัวเดียวหมาตัวนี้ค่ะ
ที่จู่เนี่ยไปวิ่งตัดมอเตอร์ไซค์หนุ่มวัยยี่สิบสี่ปีสุดท้ายเกิดเหตุแบบนี้เลยค่ะ
ร้อยค่ะพี่ก๊อฟ ตัดหน้าชนคนขี่มอเตอร์ไซค์วัยยี่สิบเจ็ด ปีหนุ่ม ยี่สิบสี่ ปีหนุ่มคนนี้โอ้โหบาดเจ็บสาหัสนะคะ จะชนล้มเลยอะสิ
คำถามคือหมามีเจ้าของหรือเปล่า เออ นั่นน่ะสิคะ ล่าสุดตามตัวเจอแล้วด้วยเดี๋ยวไล่เลียงให้ฟัง
นี่คือวงจรปิดนาทีเกิดเหตุนะคะคุณผู้ชมหนุ่มคนนี้ค่ะ
วัยยี่สิบสี่ปีเขาขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้าน
กะว่าจะไปซื้อของกิน
คือเขาเนี่ยไม่ใช่วัยเบนเจอร์เพศนะคะยี่สิบสี่ปี
ดวงคราวเคาะวันเคราะห์มาถึงเลยค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปกะว่าจะไปตลาดสองร้อยปีรังสิตปทุมธานี
แต่แล้วจู่หมาสีน้ำตาลวิ่งตัดหน้า
เขาเบรกไม่ทันตัดหน้ากระทันหันนะคะ

แล้วนี่คือสภาพอาการบาดเจ็บของเขา
โอ้โหรอยพกช้ำดำเขียวถลอกหมดเลยอะค่ะ
กู้ภัยต้องนำตัวส่งโรงพยาบาล
ขณะที่มอเตอร์ไซค์เองก็พังยับเยิน
โทรศัพท์มือถือก็พังนะคะ
เพราะว่าหมาตัดหน้ารถแบบนี้แหละ
แล้วก็ล่าสุดตอนนี้เห็นบอกว่ายังไม่ได้มีเงินชดเชยเยียวยาจากเจ้าของหมาเลย

พอหมาสีน้ำตาลที่ตัดหน้ารถเสร็จก่อเหตุเสร็จ

ขี่มอเตอร์ไซค์ไล่เลี้ยงเอ๊ะหมาบ้านไหนนะหมาบ้านไหนหมาบ้านไหน
หมาตัวนี้หรือเปล่าสุดท้ายเจอค่ะ นี่
นี่ไง ยิ้มหน้าละลื่นออกมาเลย แป๋วเชียว
และนี่คือหมาตัวที่ก่อเหตุเพราะว่าทางด้านของฝากฝั่งเพื่อนของผู้เสียหายเองเขาจำได้
จากวงจรปิดที่บันทึกภาพเอาไว้ได้เขาก็ตามหาบ้านหมาจนเจอ
และก็ได้เจอกับเจ้าของหมาด้วย
ทีนี้พอผู้เสียหายนะคะคุณผู้ชมได้เจอเจ้าของหมา
ตัวเจ้าของหมาก็เหมือนกับประมาณว่าเรื่องของค่าเสียหายที่เกิดขึ้นไม่มีเงิน
เดี๋ยวขอผ่อนให้เดือนละหนึ่งร้อยบาทได้ไหม

เพราะว่าหนึ่งร้อยบาทเดือนละหนึ่งร้อยบาทนะคะ
ซ่อมมอเตอร์ไซค์ยังไงซ่อมโทรศัพท์มือถือยังไง
ทีนี้พยายามติดต่อคุณป้าอีกรอบปรากฏว่าติดต่อเจ้าของหมาไม่ได้แล้วด้วย
ผู้เสียหายก็เลยตัดสินใจนำเรื่องนี้ไปแจ้งตำรวจค่ะ
ตำรวจเองก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าจะช่วยยังไง
ก็เลยแนะนำว่าให้ผู้เสียหายไปฟ้องศาลแล้วกัน
จะได้เรียกร้องค่าเสียหายกับเจ้าของหมานะคะ
ทีนี้ด้านของผู้เสียหายเองเขาก็บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยเสียหายมาก
คนนี้ค่ะคือนายมณัฐศักดิ์เอี่ยมดีเงินวัยยี่สิบสี่ปี
เขาคือบาดเจ็บต้องหยุดงานแปดวัน
แล้วรายได้เขาเนี่ยปกติจะได้วันละเจ็ดร้อยบาท
หยุดงานแปดวันแปลว่าสูญเสียรายได้ไปกว่า สี่พันสองร้อย บาทนะคะ
ตัวเขาเองก็บอกว่าโอ้โหตอนนี้คือลำบากมาก
รถก็ไม่มีใช้เงินก็ไม่มีรายได้ก็เสียหาย
แถมยังไม่มีค่าชดเชยจากเจ้าของหมาด้วย

ก็พูดว่าเป็นคนแก่มีเงินเดือนเจ็ดร้อย
แล้วก็อยากได้ให้เราไปฟ้องเอาครับ
คือตอนนั้นคือมันยังไม่ได้สรุปเรื่องค่าซ่อมรถครับ
แกก็เลยตำรวจก็เลยปัดให้ผมมาเคลียร์ค่าซ่อมรถก่อน
แล้วก็ค่ารักษาค่าสินใหม่ให้ไปคุยกันอีกทีหนึ่งครับ
ทีนี้หลังจากผู้เสียหายคุยกับคุณป้าที่เป็นเจ้าของหมา

ล่าสุดวันนี้ผู้สื่อข่าวลงไปพูดคุยกับป้าน้อย
วัยเจ็ดสิบสี่ปีอีกรอบหนึ่งเจ้าของหมานะคะ
ป้าบอกว่าเอ้ยหนูเอ้ยป้าก็เป็นเจ้าของหมานั่นแหละ
แต่วันเกิดเหตุอะป้าไม่อยู่บ้านไงหมามันก็อยู่บ้านของหมาไง
หมามันก็อยู่บ้านนี่แหละทีนี้ป้าก็ไม่รู้ว่าหมามันออกไปตอนไหนหรือยังไงนะคะ
ส่วนค่าเสียหายป้าน้อยบอกว่าก็เดี๋ยวจะจ่ายให้
แต่ขอผ่อนได้ไหมล่ะเดือนละหนึ่งร้อยบาท
เพราะว่าป้าเองก็มีรายได้แค่เบี้ยคนชะลาเดือนละเจ็ดร้อย
จะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายให้เอาลองฟังเสียงคุณป้าเพิ่มเติมค่ะ
ป้าก็บอกว่าป้าไม่มีเงินหรอกนะเพราะป้ามีเงินเดือนแค่เจ็ดร้อยบาท
เพราะว่าถ้านั่นป้าช่วยได้ก็แค่ ป้าจะหักให้ให้จัดฝืนให้เดือนละร้อยอะ
ถ้านั่นก็ขอโทษจ้ะเพราะป้าก็ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุอะไรอย่างนี้
จริงคือป้าแกก็ไม่ได้ผิดอะเนาะแต่ก็เป็นหมาของป้าก็ต้องช่วยรับผิดชอบด้วยนะฮะ